ส่วนความเคลื่อนไหวฝากฝั่งพักประชาธิปัตย์และพักภูมิใจไทย
วันนี้ทำบุญครบรอบวันก่อตั้งพักนะคะ
ซึ่งเลขาธิการพักพลังประชารัฐ
เดินสายไปมอบกระเช้าให้ทั้งสองพักเลย
ขณะที่ในชวนหลีกภัยเขาก็ย้ำว่า
ยังไม่ใช่มติของพรรคนะคะพรรคประชาธิปัตย์จัดพิธีทำบุญสามศาสนา
ในวันครบรอบการก่อตั้งพักครบ เจ็ดสิบสาม ปี หก เมษายนค่ะ
ก็มีแก่นำพักเข้าร่วมกันพร้อมเพรียงทั้งในชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรค
นายบัญญัติบรรทัดฐานกรรมการที่ปรึกษาพรรค นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรค
แกนนำอาวุโสแล้วก็อดีตสสสมาชิกพรรคนะคะนายชวนพูดถึงกรณีข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์
จะร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐบอกว่ายังไม่เป็นความจริงไม่ได้เป็นมติของพัก
เป็นเพียงความต้องการของกลุ่มนายถาวรเสนเนียมว่าที่สสสงขลาเท่านั้นค่ะ ขณะเดียวกันยังมีแกนนำพรรคการเมืองต่างๆที่มาอวยพรพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย นายสนธิรัตน์สนธิ
เจียรวงเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งนายสนธิรัตน์บอกว่า
เดินทางมาที่พักประชาธิปัตย์วันนี้ก็ไม่ได้มาแบบเป็นขบวนขันหมากมาสู่หอนะ
แต่มาแสดงความยินดีกับพักที่เป็นสถาบันพักการเมืองที่มีอายุยาวนานค่ะ
แต่จะได้ร่วมรัฐบาลกันในอนาคตหรือไม่วันนี้ไม่ตอบ
ก่อนหน้านี้เลขาธิการพักพลังประชารัฐเดินทางไปที่ภูมิใจไทยแล้วนะคะ
แล้วก็มอบกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีในวันครบรอบก่อตั้งพักภูมิใจไทยปีที่สิบเอ็ดเหมือนกัน
จากนั้นนายอนุทินพานายสนทิรัฐไปที่ห้องรับรอง

ส่วนเรื่องของการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเนี่ยนายอนุทินบอกว่าไม่ได้คุยกันเรื่องจัดตั้งรัฐบาลนะ
เพราะว่าต้องรอกรกตรับรองผลเลือกตั้งก่อน
แนวทางจะเป็นยังไงก็ยังยึดหลักการเดิมโดยเฉพาะข้อที่ว่าต้องเทิดทูนสถาบันค่ะ